ขอ happy birthday ย้อนหลังให้กับคุณแม่สุด strong

เพราะว่าเมื่อวานนี้ สิบหก กรกฎาคม

ควงลูกชายสุดหล่อน้องเรสซิ่งค่ะ
แล้วก็ครอบครัวไปฉลองดินเนอร์ทันทีเลย
แล้วก็ฝากขอบคุณทุกคนที่มอบของขวัญให้
ไม่ว่าจะเป็นพิธีกรร่วมรายการแชร์ข่าวสาวสตรองอย่างอาตุ๋ย
นี่เขาเปิดของขวัญกันในรายการนะดิฉันดูอยู่นี่
คุณดู อิจฉา ไหมคำเดียวสั้นๆนะคะแล้วก็มีอีกหนึ่งรางวัล แอบไปดูเขามาใช่ไหม
เป็นแบบของขวัญเล็กน้อยจากคู่จิ้นอย่างพี่โอ๊ตปราโมท
แต่ว่าจะเป็นอะไรแล้วก็คุณพ่อคุณเบ้นเนี่ยจะให้อะไรนะไปดูเซอร์ไพรส์กันจ้า
นี้เป็นปีที่น้องรู้สึกว่าน้องโชคดี หลายเรื่องมาก
ทั้งกรยานมิตรปีนี้เป็นปีที่ทุกคนเอ็นดูและเมตตาเยอะไปหมด

พี่เบ้นก็มีไลน์มาอวยพรแล้วก็เมื่อวานก็โทรมาอวยพรอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็คืออย่างน้อยเราดีใจมากที่เขาไม่ลืมวันเกิดเรา
คู่จิ้นเขาให้ของขวัญมาแล้ว

ส่วนใบนี้น้องบังคับให้มันซื้อให้ เป็นของที่บังคับให้ซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิด แหมน่ารักจริงๆคู่จิ้นคู่นี้แหมหลายๆคนเขาก็เชียร์กันอยู่นะ เออ เออเพราะว่าก่อนหน้านี้แพทเขาอยากได้หมวกของพี่โอ๊ตแต่พี่โอ๊ตไม่ให้ก็เลยต้องซื้อใหม่ บังคับให้